ไปดูภาพผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองนะครับใส่สุดผูกไทย
แบบนี้เลยแต่ไม่ผูกไทยเหมือน

ก็ไปขับรถเกี่ยวข้าวโชว์นะครับ
ในการเปิดโครงการช่วยเหลือกเกษตรกรเก็บเกี่ยวผลผลิตเป็นครั้งแรก
แล้วก็ท่านผู้ว่าบอกว่าก็ไม่ง่ายเลยนะที่จะทำได้แบบนี้
แล้วก็ยกย่องพี่น้องเกษตรกรชาวนาฮะ ก็กดนิดเดียวครับมันก็จะไปโดยที่เราไม่ต้อง คือ อันนี้คือบังคับ บังคับเลี้ยวซ้ายแล้วขวา ครับแล้วก็ตัว หลักๆก็คือยก ยกเกี่ยวขึ้นนะครับ
นี่นะครับกลายเป็นสีสันภายในงานเปิดโครงการช่วยเหลือเกษตรกรเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ
เมื่อประธานในงานท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง
ท่านผู้ว่าวีรวุฒิปุตระเสรณี
ทดลองขับรถเกี่ยวข้าวทั้งชุดสูตรเลยนะครับ

และประกบอยู่ข้างอย่างใกล้ชิดท่ามกลาง

แล้วก็ให้กำลังใจท่านผู้ว่าขา
จำนวนมากเลยนะครับ ตั้งใจท่านผู้ว่าเองก็ตั้งใจนะคะที่
ใช่ครับขับได้ไปสักพักปรากฏว่าผลงานไม่ธรรมดา

แต่สามารถขับรถเกี่ยวข้าวรอบแปลงนานหนึ่ง
รอบเต็มมาคุณได้อย่างปลอดภัย
ชาวบ้านเลยปรบมือให้ยกใหญ่เลยนะครับ
แต่ว่างานนี้ท่านจะว่าอย่างไร
ฟังเสียงท่านผู้ว่าอ่างทองกันหน่อยครับ
ไม่ง่ายนะครับแต่ว่าก็

แล้วก็พอดีว่านาแปลงนี้
ถือว่าเป็นนาที่ไม่มีหลุมเลย
เพราะว่าเรียบเสมอกัน

เพราะฉะนั้นการเกี่ยวก็เกี่ยวง่าย

โครงการช่วยเหลือกเกษตรกรเก็บเกี่ยวผลผลิต
ดำเนินงานโดยกองพันธานราบที่
กรมฐานราบที่ สามสิบเอ็ด รักษาพระองค์

ในการจัดหารถเกี่ยวข้าวจากนอกพื้นที่
มาช่วยเกษตรกรในพื้นที่อำเภอสามโก้

โดยคิดราคาถูกไร่ละ สามร้อย บาท
นี่ถือว่าเป็นต้นทุนที่ลดลงมากนะครับ

ก่อนหน้านี้อาจจะต้องจ้างรถเกี่ยวข้าว
มาจากพื้นที่อื่นมาด้วยนะครับ

เพราะว่ารถก็ไม่ทันมีให้จ้าง

โครงการของทหารในการช่วยเหลือประชาชนด้วยนะครับ
ลดต้นทุนค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเกี่ยวข้าว
แล้วก็ท่านผู้ว่าก็ลงเกลี่ยวทั้งแปลงเลย